ทะเลสัตหีบกันหน่อยครับ คนก็ไปเที่ยวเยอะ
นักท่องเที่ยวกำลังเที่ยวทะเลเพลินครับมีผู้ชายคนหนึ่ง
เอาลูกอมไหมเอาลูกอมมาแจกเหมือนคนใจดีนะไม่เอา
ไม่เอาไปเหอะไปเหอะไปเหอะพอไล่ปั๊บโมโหครับ
ทำร้ายร่างกายนักท่องเที่ยว ไม่พอกระชากสร้อยจากนักท่องเที่ยวจนสร้อยขาด อุ้ย
เหตุการณ์นี้ครับเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาตำรวจสภสัตหีบรับแจ้งว่ามีผู้ชาย
ไปทำร้ายผู้หญิงกระชากสร้อยคอทองคำแล้วหลบหนีไปครับ
ตำรวจเร่งตามตัวเลยครับจากพิกัดจุดเกิดเหตุชายทะเลสัตหีบที่ชลบุรี
ชาวบ้านช่วยกันคุมตัวคนก่อเหตุเอาไว้ได้ครับ
หลังจากนั้นเจอตัวผู้เสียหายแล้วเป็นผู้หญิงก็ยืนรอให้การกับคุณตำรวจนะครับ
เธอเล่าให้ฟังบอกว่านั่งอยู่ที่ชายทะเลกับเพื่อน
แล้วก็มีผู้ชายคนนี้คนที่ก่อเหตุเนี่ยเดินเข้ามาแจกลูกอม
พูดจาเหมือนแทะโลมเหมือนพูดจาลวนลามไม่ให้เกียรติผู้หญิง

ว่าแจกลูกอมเฉยมันก็คงไม่น่าเกลียดหรอกแต่นี่คือพูดจาน่าเกลียดไง
ก็เลยไล่ไปไปไม่เอา
พอไล่ปั๊บผู้ชายโมโหครับทำร้ายร่างกายแล้วก็กระชากสร้อยคอของเธอจนขาด

เป็นสร้อยคอเส้นยาวโดนกระชากจนขาดเส้นนี้คุณขวัญคุณผู้ชม

ก่อเหตุเสร็จปั๊บขี่มอเตอร์ไซค์หนี
ขอบคุณชาวบ้านมากๆที่ช่วยกันสกัดตามตัวและคุมตัวเอาไว้ก่อน
จนกระทั่งตำรวจเนี่ยมารับไม้ต่อนะฮะ
พฤติกรรมของผู้ชายคนนี้สังเกตง่ายหลายคนเจอก็คือ
ชอบเดินเร่แจกลูกอมให้กับคนท่องเที่ยว

ผู้หญิงและเด็กจะเป็นเป้าหมายของเขา
แล้วบางคนนะฮะไม่ได้เจอแค่การพูดลวนลาม
แตะเนื้อต้องตัวไปแตะอังด้วย

เขาก็เลยบอกว่าขอแจ้งตำรวจเถอะ

จะไปก่อเหตุแบบนี้กับคนอื่นอีกหรือเปล่าครับ

คือเรานั่งกินอยู่ใช่ไหมคะแล้วเขาขับรถเข้ามา
แล้วเราก็คือไม่รับของของเขา
แล้วทีนี้เขาก็ด้วยการพูดจาไม่ดีใส่เรา
แล้วทีนี้เราก็เลยคือไล่เขากลับ
แล้วเขาก็เดินขึ้นมาค่ะทำร้ายร่างกายหนู
ผลักหนูเข้ากำแพงแล้วก็จนว่าล้มจนจนล้มไปแล้วเขาก็ยังตีอยู่
เขายังต่อยอยู่อะแล้วทีนี้เขาก็ดึงดึงประมาณเหมือน
ตอนนี้ตำรวจอยู่ระหว่างการสอบปากคำผู้ก่อเหตุ
หลังจากนั้นเมื่อพบความผิดที่ชัดเจน

เพราะว่าตอนนี้คนเริ่มไปเที่ยวกันเยอะแล้วนะ
การสร้างความเชื่อมั่นและสร้างภาพลักษณ์ที่ดีต่อการท่องเที่ยว